ถามหากันมาเหลือเกินเอ๊ะแล้วจะได้ดูไหมวันนี้ตลอดกินตลอดกินอะ เออ
ก็ต้องมีอยู่แล้วตามธรรมเนียมของเราในวันอาทิตย์
เพราะฉะนั้นวันนี้ตลอดกินนะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดราชบุรี
ไปที่นี่รับรองไม่ผิดหวังนะครับค่ะ
เพราะว่าผมจะพาไปทานอาหารที่เขาบอกว่า จีนๆหน่อยจีนๆหน่อย
ราชบุรีไปทานอาหารจีนยังไงอะคุณ ติ่มซำรา ติ่มติ่มติ่มซำ

ราคาก็ไม่แพงแถมอร่อยอีกต่างหาก
อยู่ตรงไหนของราชบุรีติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอด กิน ตลอดกินสนับสนุนโดย All New Isuzu
แม็กพลานุภาพพลิกโลก
สักการะเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีเป็นที่เรียบร้อย
ต่อไปเราจะไปตลอดกินกันกับที่ร้านติ่มซำเจ้าดังในจังหวัดราชบุรี

คู่ใจของผมคันนี้มีแผนที่นำทาง
นี่เลยกดไปเลือกเป็นปลายทางแล้วเราก็เริ่มต้นการนำทาง
พร้อมแล้วไปกันเลย
ถ้าพูดถึงร้านติ่มซำชื่อดังในจังหวัดราชบุรีแล้วล่ะก็ต้องร้านโรงเตี๊ยมณราชรีแห่งนี้เลย
เพราะที่นี่เขามีติ่มซำมากมายให้เลือกชิมกันทำสดสดใหม่ๆทุกวัน
รับประกันไม่มีของค้างคืนแน่นอน
กว่าจะได้แต่ละเมนูไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เพราะต้องคัดสรรวัตถุดิบที่สดแบบสุดๆเพื่อมาทำติ่มซำให้กับลูกค้าได้ทานกัน
แต่ละเมนูต้องอาศัยจินตนาการและทักษะในการจัดวางเพื่อให้หน้าตาออกมาสวยงามและน่ารับประทานแบบนี้

พี่แมนเจ้าของร้านเรานัดกันเอาไว้ไง มาจากกรุงเทพ หิวมากเลยครับพี่แมนครับ
กลิ่นติ่มซำที่นึ่งใหม่ๆนี่มันหอมจริงๆนะทีเด็ดทีขาดของเราที่ดูแล้วเป็นติ่มซำที่มันไม่เหมือนกับที่อื่นคืออะไรฮะ
ก็วัตถุดิบสดใหม่ แล้วก็ create หน้าตาไม่เหมือนใครครับ เริ่มต้น สิบเก้า อืม อ๋อ
บาทครับ ยี่สิบห้าครับ เฮ้ยแพงสุดเท่าไหร่ เฮ้ย

บาทคือถูกสุดแพงสุดคือยี่สิบห้า
ถ้าอย่างนั้นขอสามเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านนี้หน่อยครับ

เมนูที่ขายดีที่สุดในร้านอันดับที่สามก็คือเห็ดเข็มทองแต้มหน้าหมู

ติ่มซำเขาก็จะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของเขาทางร้าน
แล้วก็ได้ความกรอบของตัวเห็ดเข็มทองหน้าหมูเนี่ยนะมันจะโรยด้วยเม็ดเก๋ากี้
ขนมจีบปู เนื้อปูเป็นก้อนๆวางไว้อยู่ตรงหน้าแบบนี้นะฮะเห็นไหม อืม
รสชาติมันหอมหวานอยู่ข้างในอะ
แล้วมันมีกลิ่นของเครื่องเทศพริกไทยด้วยอร่อย

และเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านอันดับที่หนึ่ง
มีถึงสองเมนู
นั่นคือกระเพาะปลาเนื้อปูและบักกุเต

อร่อยมากสองเมนูนี้อร่อยมากเลยนะครับพี่แมนครับ
น้ำซุปมันข้นข้นและตัวกระเพาะปลาเขาใหญ่มาก
มันจะมีความหวานของตัวเนื้อปู

แล้วก็อีกหนึ่งเมนูก็คือนี่บักกุเตหมูตุ๋นมันเปื่อยพอดี
แล้วก็ฟองเต้าหู้เนี่ยกำลังใช้ได้เลย
ตัวเห็ดเข็มทองนี่กรอบมากจะมีความหอมหวาน
ขณะเดียวกันก็มีเครื่องเทศของยาจีนด้วย
ทานเข้าไปก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกัน

อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ใครมาต้องสั่งนั่นก็คือ
ซาลาเปาลาวาไข่เค็ม
มาพร้อมกับแป้งบางเหนียวนุ่ม
รสชาติต้นตำรับที่เห็นแล้วอดใจไม่ไหว
ต้องขอลองทานแล้วล่ะครับ
อย่างแรกที่บอกคือสัมผัสของเนื้อแป้งมันนุ่มนะ
แป้งเขาบางทานเข้าไปนะมันหอมไข่เค็ม
รสชาติดีของสดต้องมาลองค่ะ

ถ้าผมไม่ได้กินนะเมื่อไหร่ผมนอนไม่หลับเลยครับ
อร่อยสุดๆเลยครับผม จะหลับตานอนอาวรณ์ คิดภาพเธอลอยมาสะกิด มันจะอะไรขนาดนั้น อร่อยเด็ดแบบนี้ก็รับไปเลย
ผ้ากันเปื้อนจากไทยรัฐทีวี การันตีความอร่อย
การันตีกันขนาดนี้รีบมากันเลยดีกว่า
ที่ร้านโรงเตี๊ยมณราชรี
วิ่งตามถนนเพชรเกษมมาเรื่อย
พอเจอสี่แยกโรงเรียนสุริยวงศ์ก็เลี้ยว
ขวามาประมาณสักสองร้อยเมตร
ร้านจะอยู่ในซอยฝั่งซ้าย
ร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน

ช่างผ่านไปไวซะจริงๆครับสัปดาห์หน้าห้ามพลาด

คู่ใจจะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหนรอติดตามชมกันนะครับ ของเรานี่
ต่างจากที่อื่นยังไงอะเนี่ย บีบ
ออกมาแล้วเยิ้มนะครับต้องลองบีบ อ๋อต้องบีบออกมาแล้วเยิ้มนะ
บีบก็ไม่ออกเลย ซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปาครับ ฉันอยากบีบคุณมาก บีบแรงๆ ดูสิจะยังไงจะไปกวนเขาอีก เขา

เห็นไหมบางคนบอกว่าถ้าไม่ได้กินนอนไม่หลับ
บางวันร้านปิดต้องมายืนประท้วงหน้าร้าน

ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนไปราชบุรี
อยากทานติ่มซำอร่อยร้านนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ